แต่ว่าข่าวต่อไปเนี่ยก็ต้องร้องเป็นเพลงเหมือนกัน

รู้บ้างไหมรู้บ้างไหมอ้าวไปดู

ก่อนจะเจอเจ้าถุยเดี๋ยวพาไปตลาดนัด

ไปตลาดปลอดถุงพลาสติกรักโลกรักธรรมชาติ
วิถีชุมชนคนอำเภอสัพยาจังหวัดชายนาฏ
ในงานเนี่ยเขาก็จะมีอาหารหลากหลายเลยคุณ
มีอาหารที่ทำจากปลาแม่น้ำมากมายด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะปลาแม่น้ำที่นั่นเขาก็ขึ้นชื่อนะคะ
หากินได้เฉพาะช่วงฤดูฝนเท่านั้น

ช่วงนี้ระดับน้ำมันขึ้นสูง
ก็เลยจะมีปลาอร่อยให้ได้ทานกัน
ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปเป็นแถวเลยนะคะ
เพราะว่ามันมีหลายอาหารแล้วก็เปลี่ยนไปตามช่วงฤดูกาลต่างแบบนี้
แต่ว่าไฮไลท์ของงานจริงแล้วเนี่ย

การที่เราจะต้องไปตามหาเจ้าถุย
นี่คนนี้ใส่เสื้อสีแดงมาถ่ายรูปควายจริง

ตกใจเลยใจหายใจคว่ำเลยนะคะ
คือควายตัวนี้เนี่ยเขาอยู่ที่บริเวณด้านข้างโรงพักเก่าสัพพยา
แล้วก็มาเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะให้คนถ่ายรูป
คุณพี่ผู้หญิงคนนี้เขามีความรักที่จะอยากถ่ายรูปกับควายมาก
แต่ว่าการปีนถ่ายลูกควายมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณนะ
มันก็ต้องมีความทุลักทุเลนิดนึงแหละค่ะคุณ

จากตอนแรกเนี่ยเอาเก้าอี้ต่อแล้วก็ปีนขึ้นไป
แม่มันขึ้นยากขึ้นลำบากเหลือเกิน
คนไม่เคยขึ้นควายเนี่ยคุณขึ้นยากนะ
ก็เลยเอากองฟางมาต่อเห็นไหมให้มันสูงขึ้นจะได้เหยียบขึ้นไป
แต่การที่คนเราไม่เคยขี่ควายมันก็จะมีความแบบนี้นิดนึง
อย่าจับเขาอย่าจับเครื่องบิน
จับเขาเป็นอานมอไซค์เลย
ตกใจไงคนตกใจอะ มันก็จับเขา เออ
แต่จริงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอย่าจับเขาควาย
มันจะตกใจนะคะคุณพี่เขาก็ไม่รู้ไง

น้องคนนี้มีสกิลในการขี่ควายสูง

ก็ผลงานไถเราขี่อะไรนะ

เฮ้ยเฮ้ย เออจำได้แต่ท่อนนี้
ก็นี่แหละมันเป็นไฮไลท์ของงานในครั้งนี้นะคะ

ต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยนิดนึง

อย่างน้อยคุณพี่ก็ได้ขี่ควายสมใจอยากแล้ว
ถึงแม้ว่าจะเจ็บตัวเล็กน้อยก็ตาม

จ้าเป็นห่วงค่ะ

ทนเธอไว้ เอาเธออยู่ ก็มีแต่ควายควายควายเท่านั้น ก็มีแต่ควายแต่ควายอย่างเดียวที่ทนเธอไว้ เอาเธออยู่ โอ้ย เอวเค
เจ้าถุยเนี่ยนะเจ้าควายมันก็อยู่ของมันเฉยนะ
แต่คุณพี่คนนี้พอลงมาปุ๊บเนี่ย
บอกแล้วอย่าลืมนะทาถูทาถูกันด้วย

คือไม่ใช่ว่า สุ่มสี่ สุ่มห้าจะไปขึ้นควายที่ไหนก็ได้เป็นห่วงเป็นห่วง